นักเรียนชายอายุสิบห้าปีลงเล่นฟุตบอลกับเพื่อน
โดยเล่นเป็นผู้รักษาประตูหรือว่าโก
สุดท้ายล้มฟุบหมดสติแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
วัยเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลปฐุมธานี
ว่ามีเด็กนักเรียนเป็นลมหมดสติถูกนำมารักษา
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ภายในห้องดับจิตพบศพของนายภูริพัฒน์เบิกบาน

สภาพศพยังสวมชุดเครื่องแบบนักเรียน
โดยมีกลุ่มเพื่อนนักเรียนต่างยืนร้องไห้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้พิมพ์ลายนิ้วมือผู้ตาย

หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก็ทราบว่าผู้ตายเป็นนักเรียนโรงเรียนปฐุมวิลัย

ก่อนเสียชีวิตในช่วงบ่าย
ผู้ตายและเพื่อนลงมาเล่นฟุตบอล
โดยผู้ตายเล่นเป็นผู้รักษาประตู
และขณะที่เล่นผ่านไปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
จู่นั้นน้องเขาก็ล้มฟุบข้างเสาประตูเพื่อ

แล้วก็พบว่าน้องเขานอนแน่นิ่งหายใจรวยริน
ครั้งแรกคิดว่าน้องภูมิคงเหนื่อยหรือว่าหมดแรงไปเท่านั้น

แต่แล้วจู่น้องภูมิก็ตาเหลือกขึ้นนะครับ

เพื่อนก็เลยรีบวิ่งไปตามครูที่ห้องพักครู
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
คุณหมอให้การปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยเหลือช่วยดูแลรักษาเต็มที่
แต่น้องภูมิเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
พันธุ์ตำรวจโทภัยรัฐวันนีสารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีบอกว่า
ในเบื้องต้นแพทย์ยังไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้
จึงต้องส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุให้แน่ชัด
ด้านของผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังเพื่อนของน้องภูมิเพิ่มเติมนะครับ
ก็ทราบว่าน้องภูมิมีโรคประจำตัวก็คือโรคหอบหืด
ซึ่งก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการเสียชีวิตเกิดจากสาเหตุนี้หรือไม่
คงต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ